มีการจะให้บริการแท็กซี่แบบไร้คนขับ
ต้องการจะแข่งกับแท็กซี่อูเบอร์โดยตรงเลยครับ

ให้บริการรถยนต์สาธารณะนะครับ
ซึ่งรูปแบบการให้บริการจะคล้ายกับรถของอูเบอร์ครับ
แต่ว่าเป็นบริการแบบไร้คนขับ

แล้วก็จะเริ่มทดลองให้บริการในมหาวิทยาลัย
ฐานทัพและสวนสาธารณะก่อนนะครับ
ก่อนที่จะออกไปสู่ถนนใหญ่ต่อไป
จากนั้นก็มีแผนจะเปิดให้บริการที่ซานฟานซิสโก
ลิฟอร์เนีย แล้วก็เมืองออสตินของเท็กซัสเป็นที่แรกนะครับ ล่าสุดรถโดยสารของ Google ได้เข้าสู่ระบบแล้วกว่า หนึ่ง ล้านไมล์ครับบนถนนสาธารณะนะครับ

เพื่อเป็นการพัฒนายานยนต์ไร้คนขับ
แม้ว่าอูเบอร์จะมีแนวคิดจะพัฒนายานยนต์ไร้คนขับเช่นเดียวกัน
หลังจากมีการแย่งตัว สี่สิบ สุดยอดวิศวกรที่เชี่ยวชาญด้านเครื่องกล

สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
เราได้ยินแนวคิดการให้บริการแท็กซี่แบบไร้คนขับ
เพื่อแข่งกับคู่แข่งอย่างอูเบอร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วครับ